จนสิบโมงก็มีความชัดเจนออกมาว่าจับผู้ต้องหาจับนายประสิทธิ์ชัยได้
ผบตรถึงนำตัวมาคุณจอมขวัญครับ
คุณคุณภูริพัฒน์ค่ะคือข้อมูลตลอดทั้งวันเนี่ยออกมาเยอะมากเลยนะคะ
เอาอย่างนี้เบื้องต้นก่อนสิ่งที่น่าจะเป็นหลักฐานที่พาไปถึงตัวเขาเนี่ย
ณตอนนี้ตลอดทั้งวันสิ่งที่พาไปถึงตัวเขาได้คือตัวเก็บเสียงของปืนใช่ไหมคะ

สิ่งที่สามารถทำให้ตำรวจเนี่ยสืบสวนไปถึงตัวของนายประสิทธิชัยได้เนี่ย
เพราะว่าตัวของไซเลนเซอร์ของปืน
เขาไปตรวจสอบว่ามีใครที่สั่งไซเลนเซอร์ตัวนี้

แล้วก็พบเจอว่าตัวของนายประสิทธิ์ชัยเนี่ยเป็นคนสั่งซื้อ
ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยทางรองผบตรเนี่ยเขาเคยบอกผมนะครับว่า
ตัวของไซเลนเซอร์เนี่ยหาไม่ยากเลย

เขาก็ไปสืบสอบมาแต่ผมยังไม่รู้แน่ชัดนะครับว่า
สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาหามาจากที่ไหน
อาจจะเป็นตามที่รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกก็ได้
แต่นั่นแหละฮะคือสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่ทำให้ตำรวจเนี่ย
สืบสวนไปจนถึงตัวของนายประสิทธิ์ชัยได้
แต่รองพบตรยังไม่เชื่อแค่นั้นนะฮะ
เขายังไปตรวจสอบว่าอะในเมื่อของนายประสิทธิ์ชัยเนี่ย

ช่วงเวลาวันที่เกิดเหตุนายประสิทธิ์ชัยอยู่ที่ไหน
นายประสิทธิ์ชัยอยู่บริเวณที่ห้างโรบินสันหรือเปล่า
เขาไปตรวจสอบการใช้โทรศัพท์ของนายประสิทธิ์ชัยครับคุณจอมขวัญครับ
จนพบว่าตัวของนายประสิทธิ์ชัยเนี่ย

มีการโทรศัพท์ไปหาพ่อหลังก่อเหตุ
โทรไปทันทีฮะหลังจากก่อเหตุเสร็จแล้วเนี่ยโทรไป
เขาก็เลยคิดว่านายประสิทธิ์ชัยน่าจะเป็นผู้มีส่วนเกี่ยวข้องแน่
จนมีการไปตรวจสอบจนมีการไปสืบค้นหาพยานหลักฐาน
แล้วก็พบจริงๆว่านายประสิทธิ์ชัยมีส่วนเกี่ยวข้องจริงๆ
จนมีการออกหมายจับในช่วงเช้าของวันนี้

ขออภัยครับเป็นเป็นเป็นบ้านของพ่อแม่นายประสิทธิ์ชัยนะฮะที่
ที่ที่ใกล้เคียงกับจุดที่เกิดเหตุนี่แหละไม่ไกลกัน
เมื่อเช้าที่ผมไปเนี่ยก็ต้องตกใจนะฮะ
มีปืนที่นายประสิทธิ์ชัยใช้ลงมือก่อเหตุ
ปืนเนี่ย เป็นปืนของพ่อนายประสิทธิ์ชัยเอง อืม
ส่วนรถจักรยานยนต์ฟีโน่ที่คนร้ายใช้เนี่ยฮะ
นายประสิทธิ์ชัยไปยืมพ่อตามาครับคุณจอมขวัญครับ
ไม่ได้เอาไปยนทิ้งน้ำไม่ได้เอาไปไว้ที่ไหน

พอยืมเสร็จแล้วเนี่ยก่อเหตุเสร็จก็เอาไปคืนตัวของพ่อตา
ส่วนปืนเนี่ยก็เอาไปคืนพ่อครับคุณจอมขวัญครับ อ่า
คุณภูริพัฒน์ค่ะคือถ้าตามข่าวเนี่ยนะคะบอกว่า
อุปกรณ์ต่างคือตอนนี้มันมันสามารถจะบอกได้เป็นข้อมูลแล้วนะคะ
อย่างที่คุณภูริพัฒน์บอกไปคือปืนเป็นของพ่อคืนพ่อแล้วนะคะ
รถจักรยานยนต์เป็นของพ่อตาคืนพ่อตาแล้วนะคะ
แล้วก็ในส่วนของทองตอนนี้ยังค้นอยู่
ซึ่งเดี๋ยวดิฉันจะได้คุยกับรองวิชัยในรายการด้วยว่า
ตกลงมันเป็นไปได้ไหมที่เขาจะโยนทองทิ้งนะคะ
เหนือจากนั้นแล้วเนี่ยตกลงรองเท้าเป้อุปกรณ์
ว่าจะเป็นถุงมงถุงมือหรือว่าใดก็แล้วแต่
ที่แต่งตัววันนั้นตกลงเผาทิ้งยังคะ
ทางชุดสืบสวนบอกกับผมเขาว่าสิ่งเดียวที่นายประสิทธิ์ชัยเผาไป
คือรองเท้า คือรองเท้าที่เจ้าตัวใส่ลงไปก่อเหตุ
ซึ่งตัวของรองเท้าเนี่ยไปเผาที่โรงเรียนที่นายประสิทธิ์ชัยเนี่ย

ส่วนกระเป๋าถุงมือเสื้อผ้าหรือหมวกโม่งก็ตามแต่
ชุดสืบสวนนั้นสามารถตรวจยึดมาได้ทั้งหมดครับคุณจอมขวัญครับ
อ่าคุณภูริพัฒน์ในส่วนของพยานหลักฐานเนาะตอนนี้เนี่ยนะคะ
สมมุติถ้าทองไม่เจอนะสมมุติถ้าทองไม่เจอยังไงเขาก็ถูกกล่าวหา
แล้วก็ทำสำนวนได้อยู่แล้วถูกไหมคะ
แน่นอนครับในทางในทางการสืบสวนของตำรวจเนี่ย
สิ่งหนึ่งที่ต้องการมากที่สุดก็คือทอง
แต่ถ้าหากว่าไม่เจอทองเนี่ยเขาก็ยังสามารถดำเนินคดีในคดีอื่นได้
ว่าจะเป็นในเรื่องของการฆ่าคนเรื่องของคดีอื่นนะฮะ
ซึ่งถ้าเกิดว่าตัวของนายประสิทธิ์ชัยรับสารภาพ
แต่ตัวของเขารับสารภาพแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ

แต่ตัวทองเนี่ยยังไงก็ตามแต่ผู้ประชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่า
ก็ต้องตรวจค้นก็ต้องงมหาทั้งวันทั้งคืน
จะเจอหรือไม่เจอยังไงก็ต้องหาตลอดทั้งคืน
แต่ตำรวจเนี่ยเขาไม่ได้ปักใจเชื่อว่านายประสิทธิ์ชัยอะ
โยนทองลงไปทิ้งอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ

อาจจะเอาทองไปฝากไว้ที่ไหนสักที่

แต่ตอนนี้เนี่ยบรรดาพ่อแม่ภรรยาของนายประสิทธิ์ชัยเนี่ย
ถูกคุมตัวไปสอบปากคำที่สถานีตำรวจภูธรเมืองลพบุรีอยู่
ก็อาจจะเป็นการเค้นสอบว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยทองเนี่ยอยู่ที่ไหน

ค่ะคุณภูริพัฒน์คะตามข่าวบอกว่า
จริงแล้วตำรวจรู้ตัวสามารถบอกได้แล้วว่าตัวคนก่อเหตุเป็นใคร
ตั้งแต่หลังเกิดเหตุเพียงสองสามวันเองเหรอคะ
ผมอยู่ที่นี่มาสิบสี่วันครับคุณจอมขวัญครับ
ต้องบอกว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ย
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยก็นั่งสับขาหลอกนักข่าว
ก็จะให้ข้อมูลที่ไม่ค่อยเป็นความจริง
ไม่ว่าจะ เป็นตัวของผู้ต้องหาที่เป็นลูกผู้มีอิทธิพล ค่ะ
เป็นคนมีสีหรือว่าไป อยู่ที่ชายแดนจังหวัดหนองคายตรงนี้แล้วอืม
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยไม่ใช่ตามที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกเลยฮะ
เป็นคนที่อยู่ใกล้เคียงและเป็นคนที่มียศมีตำแหน่ง
กลับกลายเป็นกลับกลายเป็นตัวนายประสิทธิชัยเองซึ่งตำรวจเนี่ย
พอรู้แล้วตำรวจตกใจครับคุณจอมขวัญครับเพราะว่าตัวของนายประสิทธิ์ชัยไม่ใช่คนที่จะลำบากทางด้านการเงินเลย
เป็นคนที่มีฐานะค่อนข้างดีพอสมควร

พอหลังก่อเหตุเสร็จแล้วเนี่ยพอไปดูใน เฟซบุ๊ก นายประสิทธิ์นายประสิทธิ์ชัยนะฮะ
พอดูเสร็จแล้วเนี่ยก็ยังเห็นนายประสิทธิ์ชัยไปกินกาแฟกับภรรยา
ไปไปนู่นไปนี่กับภรรยาไปเลี้ยงอาหารกลางวันเด็กไปที่โรงเรียน
เหมือนคนปกติธรรมดาทั่วไปเลยไม่เหมือนคนที่ลงไปลงมือก่อเหตุเสร็จเลย
ซึ่ง ณส่วนนี้ทำให้ตำรวจเชื่อได้ว่าตัวของนายประสิทธิชัยเองเนี่ย อืม
เขาบอกว่าเขาบอกกับชุดสืบสวนเล็กๆน้อยๆครับบอกว่าตัวเองเนี่ย
เป็นคนที่มีความล้มเหลวในชีวิตเคยทำให้พ่อแม่ผิดหวังมามาก
สิ่งที่เขาก่อเหตุเนี่ยลงไปเนี่ยก็เพราะว่าตัวเขาเนี่ยมีความเบื่อหน่ายกับชีวิต
อยาก ที่จะหาอะไรใหม่ๆอะไรตื่นเต้นในชีวิตอืม
แล้วก็การลงมือครั้งนี้เนี่ยเขาก็คิดว่าเขาคงโดนตำรวจวิสามัน
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ไม่มีตำรวจอยู่ตรงนั้น
เขาก็เลยรอดออกไปแต่ยังไงแล้วเนี่ยเขาบอกว่ายังไงแล้วเนี่ยเขาก็ไม่รอด
แต่พอชุดสืบสวนที่ติดตามจับกลุ่มตัวเขานะครับ

ไม่ได้มีท่าทีขัดขืนกับตำรวจเลย
ก็ยังให้ความร่วมมือยังให้ความร่วมมือในการสอบปากคำ
ในการไปชี้จุดหาพยานหลักฐานต่าง
แต่สิ่งหนึ่งที่เขาขอไม่ไปเลย
ก็คือโรงเรียนที่เขาเป็นผออยู่
เขาบอกว่าเขารู้สึกอับอายเพื่อนครู
เขารู้สึกอับอายนักเรียนที่โรงเรียนนั้น
ไม่ขอไปที่โรงเรียนนั้นอย่างเด็ดขาดนะครับคุณจอมขวัญครับ
คุณภูริพัฒน์อย่างนี้นะคะคือตลอดทั้งวัน
คือจริงแล้วตั้งแต่ก่อนที่จะได้ตัวเนี่ย
คือสิ่งที่เป็นคำถามในใจของทุกคนคือว่า
เป้าหมายที่แท้จริงของการไปปล้นทองเนี่ย
มันคือทองหรือเรื่องปล้นทองมันแก้พยายามอำพลาง
มูลเหตุที่แท้จริงในการก่อเหตุกันแน่

หรือมีปัญหาชีวิตต้องการให้ถูกวิสามัน
ไม่ว่าจะจากตำรวจหรือว่ารอปภของห้างก็แล้วแต่
แม้กระทั่งตัวเลขเก้าแสนหกแสนอะไรที่จำเป็นต้องใช้เงินด้วยเนี่ยนะคะ

ชู้สาวคนก็ยังพยายามจะโยงไปหาให้ได้

มันไปอยู่มูลเหตุจูงใจเรื่องไหนเยอะที่สุดตอนนี้คะ

เรื่องอื่นเนี่ย ตลอดสิบสี่วันที่ผ่านมาเราสามารถตัดไปได้เลยมีสองเรื่อง
เรื่อง หนึ่งก็คือเรื่องการชิงทรัพย์ อืม

เรื่องนี้เนี่ยมีการมีการไปสอบปากคำพยานบางคน
ก็มีมูลว่าตัวของผู้ต้องหาเนี่ยอาจจะเคยทำความรู้จัก
อาจจะเคยสนิทสนมกับหนึ่งในคนที่เสียชีวิตด้วย
ซึ่งตอนนี้เนี่ยตำรวจกำลังคลี่คลายปมนี้อยู่
ผมได้สัมภาษณ์ตัวของพ่อของหนึ่งในคนเสียชีวิตนะฮะ
เขาบอกว่าหลายวันก่อนประมาณ หนึ่งถึงสอง วันที่ผ่านมาเนี่ย
ตัวของตำรวจเรียกตัวพ่อไปสอบปากคำ
บอกว่าตัวของลูกเนี่ยเคยมีเรื่องราวเรื่องชู้สาวหรือไม่
แต่ตัวของพ่อเนี่ยก็ยืนยันบอกว่าไม่มีไม่มีทางที่จะเป็นไปได้
สิ่งนี้เนี่ยทำให้ตำรวจเนี่ยค่อนข้างคลางแคงใจว่า
สรุปแล้วเนี่ย มันมีเรื่องนอกเหนือจากเรื่องนี้หรือไม่
แต่เรื่องชู้สาวเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ตำรวจเอามาคลี่คลายคดีด้วยเช่นเดียวกันครับคุณจอมขวัญครับ ค่ะคุณ
คุณภูริพัฒน์เรื่องของการให้ให้ เหมือนกับคำให้การกับตำรวจเรื่องของ
มีปัญหารู้สึกเบื่อหน่ายต้องการความตื่นเต้นแล้วก็มีแม้กระทั่งนะคะว่าจริงแล้ว
ตั้งใจว่าไปก่อเหตุเนี่ยอาจจะโดนวิสามัน แล้วก็เปลี่ยนใจสุดท้ายไปทำร้ายคนอื่นคือ
คือมันจับต้นชนปลายไม่ถูกตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการสรุปใช่ไหมคะว่า
น้ำหนักที่แท้จริงเนี่ยสรุปเขาก่อเหตุเพราะอะไร
เพื่อที่จะให้เตรียมพร้อมในการแถลงข่าวพรุ่งนี้
ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติคุณจอมขวัญครับ
ยังไม่มีใครที่จะสามารถฟันทงได้ว่า
สรุปแล้วเนี่ยผู้ต้องหาเนี่ยต้องการที่จะชิงทองจริงหรือไม่
หรือว่ามีเรื่องชู้สาวมาร่วมด้วยหรือไม่ครับคุณจอมขวัญครับ
คุณภูริพัฒน์คะดูแล้วจากที่เป็นข้อมูลตลอดทั้งวัน
อย่างหนึ่งที่มันชัดเจนคือว่าเขาบอกว่าเขาเป็นคนก่อเหตุ
และเขาก่อเหตุคนเดียวไม่ได้มีคนอื่นร่วมด้วย
คำถามคือตำรวจยังคิดว่ามีคนอื่นช่วยเหลือหรืออย่างน้อย
รับรู้อาจจะก่อนก่อเหตุหรือว่าหลังก่อเหตุไหมคะ
ตลอดเวลาที่ผ่านมาตำรวจพยายามพูดนะฮะว่า
ใครที่ รู้จักหรือว่าเห็นบุคลิกคนคนนี้
พอคลิปวงจรปิดออกไปแล้วเนี่ยรู้ว่าเป็นใครมาให้ข้อมูลกับตำรวจซะ
ทางรองผู้ประชาการตำรวจแห่งชาติพยายามเน้นคำคำนี้
ซึ่งที่ผ่านมาก็มีเบาะแสหลายอย่าง
แต่ก็ยังไม่มีใครที่จะมาให้ข้อมูลอย่างเต็มที่
แต่อีกส่วนหนึ่งก็ยังไม่มีพยานหลักฐานไหน
บ่งชี้ไปถึงว่ามีคนอื่นร่วมก่อเหตุด้วย
ไม่ว่าจะเป็นคนรอบข้างของตัวของนายประสิทธิชัยเองหรือว่าคนอื่นเอง
ยังไม่มีข้อมูลว่ามีใครร่วมก่อเหตุด้วยหรือไม่
แต่อาจจะมีไหมที่มีใครบางคนที่พยายาม
พอรู้แล้วว่าเป็นตัวของนายประสิทธิ์ชัยทำเนี่ย

คืออันนี้มันมีข้อมูลที่ชัดเจนจากในพื้นที่ไหมคะ
ว่าคือคนใกล้ตัวมีใครได้ไปเหมือนกับเอกใจ
อาจจะเห็นรูปร่างอาจจะเห็นเสื้อผ้า

มีคนใกล้ตัวไปถามเขาก่อนหน้านี้ไหมคะ
ส่วนตัวแล้วผมยังไม่ได้รับข้อมูลในส่วนนี้นะฮะ
แต่ดูท่าทีมีทิศทางข่าวแล้วเนี่ย
ผมเชื่อว่าคนที่เห็นคนร้าย
มีท่าทีการเดินลักษณะแบบนี้
มีหุ่นมีรูปร่างหน้าตาคล้ายๆแบบนี้
เขาต้องย่อมรู้อยู่แล้วเขาว่าเป็นคนใกล้ตัวเขา
แต่อยู่ที่ว่าเขาจะมาบอกข้อมูลกับทางตำรวจไหม
ว่าคนคนนั้นเนี่ยเป็นคนรู้จักเขานะ
เป็นญาติพี่น้องเขานะหรือว่าเป็นเพื่อนเขานะ

แต่ตำรวจเนี่ยสามารถสืบเสาะหา
จากพยานหลักฐานที่ยังคงหลงเหลือในที่เกิดเหตุได้
อีกสิ่งหนึ่งก็คือตัวของเหงื่อ
ก็ตอนนี้เนี่ยมีรายงานข่าวว่าผลออกมา
ก็น่าจะตรงกันกับตัวของผู้ต้องหาด้วย
ถึงมีการออกหมายจับในครั้งนี้ครับคุณจอมขวัญครับ
คุณภูริพัฒน์คะตอนนี้ตัวของผู้ต้องหาเอง

จะเป็นคนแถลงข่าวเองตอนสิบโมงครึ่งเนี่ยนะคะ
ณตอนนี้ในพื้นที่เนี่ยคืออย่างอย่างนักข่าวนะคะ
หรือว่าตำรวจส่วนใหญ่ก็ถอนกำลังออกมาจากจากที่
ที่จับตัวได้กันหมดแล้วหรือยังคะ
ด้านหลังผม คือเป็นส่วนบัญชาการของทางตำรวจอืม
ตอนนี้เนี่ยก็ยังพอมีสำนักข่าวบางสำนักอยู่นะฮะ
ไม่มีใครที่จะถอนทีมไปไหน
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็มีการจัดกำลัง
ที่จะไปเข้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วย

เพราะว่าภายหลังจากการแถลงข่าวเสร็จแล้วเนี่ย
ผมได้รับการยืนยันจากทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ท่านบอกนะครับว่าได้มอบหมายให้กับรองผบตร.

เป็นคนนำตัวของนายประสิทธิชัยเนี่ย
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่บริเวณที่เกิดเหตุหลายๆที่
แต่ทางนี้ทางนั้นเนี่ยต้องพิจารณาความเหมาะสมอีกครั้ง
ว่าพอไปแล้วเนี่ยมีความปลอดภัยไหม
ชาวบ้านจะมารุมประชาทันหรือเปล่าครับคุณจอมขวัญครับ

ยังไงขอบคุณมากเลยสำหรับการตามอยู่ครึ่งเดือนนะคะ
ขอบคุณคุณภูริพัฒน์ตอนนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับ